สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาก

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งนักวิชาการแล้วก็แวดวงโฆษณาก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วย

นายเทพชัยหย่องนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
กรณีที่นายสุรยุทธ์สุทัศนจินดา
ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการตามปกติ
ถือว่าเป็นการตัดสินใจของช่องสามที่อยู่บนพื้นฐานของธุรกิจมากกว่า
ที่จะมองในเรื่องของจริยธรรมและจัญญาบันสื่อ
ซึ่งยุคนี้ถือว่าเป็นยุคของการปฏิรูปสื่อ
เพราะฉะนั้นสื่อสามารถดูแลกันเองได้
ไม่ต้องมีกฎหมายมาควบคุมดูแล
แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า
สื่อสามารถดูแลกันเองได้จริงหรือ
มันไม่ค่อยจะยุติธรรมกับวงการสื่อทั้งวงการด้วย

แต่ว่าการที่เขาเลือกที่จะไม่ฟังเสียงของคนในสังคมเนี่ย
มันก็มีผลกระทบมาถึงสื่อในภาพรวมด้วยว่า
แล้วสื่อล่ะด้วยกันเองเนี่ยสามารถทำอะไรได้หรือเปล่า
ในเมื่อมีข้อกล่าวหามีการกระทำความผิด

แล้วมีคำพิพากษาตัดสินมาแบบชัดเจนแบบนี้เนี่ย
ก็ยังทำอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วคนจะมีความหวังกับสื่อได้ยังไง
ซึ่งความเห็นของนายเทพชัยนะคะก็สอดคล้องกับนายมานะตรีระยาภิวัฒน์
คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ที่มองว่ามติบอร์ดของช่องสามเมื่อวานนี้
คำนึงถึงเรื่องเรตติ้งมากเกินไป
เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ทีวีดิจิทัลมีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรง
ลืมมองในเรื่องของจริยธรรมแล้วก็จัญญาบันความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชน
การตัดสินใจในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อเรตติ้งรายการ

ขณะที่องค์กรวิชาชีพไม่สามารถดำเนินการอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้
คงต้องรอดูสังคมเป็นผู้ตัดสิน
ขณะที่นายสุภาพคลี่ขจายประธานชมรมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
ก็มีการพูดในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
ในรายการชัดข่าวเที่ยงของไทยรัฐทีวีว่า
ในฐานะที่เป็นคนผลักดันให้นายสรยุทธสุทัศนจินดาออกหน้าจอเป็นครั้งแรก
ฝากบอกไปว่าขอให้นายสรยุทธ์ควรยุติบทบาทหน้าจอด้วยตัวเองอย่างสง่างาม
ก่อนที่องค์กรต่างจะรุมเข้ามาตรวจสอบจนไม่สามารถต้านทานได้
มาดูความเห็นฝากฝั่งวงการโฆษณากันบ้างนะคะ
นายวิทยาวัฒน์ชัยปานีนายกกิติมศักดิ์สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย
ก็มีการออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกว่า
หากมองเรื่องของจัญญาบันไม่ต้องการให้สินค้าสนับสนุนรายการของนายสรยุทธ์
แต่คงไม่สามารถบังคับเจ้าของสินค้าได้
เนื่องจากว่าการพิจารณาลงโฆษณาเจ้าของสินค้านั้นจะยึดเรตติ้งเป็นหลักค่ะ
ล่าสุดนะคะทางลูกค้าก็สอบถามมาว่าช่องสามจะมีการเปลี่ยนตัวผู้ดำเนินรายการหรือไม่
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงและสามารถดำเนินการออกมาได้ดีก็อาจจะมีลูกค้าซื้อต่อ
แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วออกมาตรงกันข้ามก็ขึ้นอยู่กับทางช่องสามว่าจะดำเนินการต่ออย่างไร
ปัจจุบันนะคะแผนการซื้อโฆษณาจะมีการกำหนดล่วงหน้าเป็นรายเดือน
ซึ่งเดือนมีนาคมเดือนนี้ได้มีการดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่นายตันพาสกรณฑีกรรมการผู้อำนวยการบริษัทอิชิตันกรุ๊ป
หนึ่งในผู้สนับสนุนรายการเรื่องเล่าเช้านี้ยืนยันว่า

เพราะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่เกี่ยวกับรายการประกอบกับการพิจารณาลงโฆษณา
จะยึดจากเรตติ้งรายการเป็นหลักไม่ใช่ตัวบุคคลค่ะ